เรื่องของคดีความว่าไปตามกระบวนการกฎหมาย
ทีนี้พากลับไปที่นครสวรรค์ค่ะ บ้านกาแฟ
คุณผู้ชมสถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์นะคะ
ปรากฏว่ามีการปรับลุคใหม่นะฮะ

ใช่ค่ะนี่นี่ตรงนี้ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยลักษณะคือทึบ
ท่านใหม่ท่านบอกว่าต้องเปิดโล่ง
ให้คนภายนอกมองเข้าไปแล้วเห็นได้
คือไม่เอาละแบบเดิมวิธีการเดิมไม่เอาแล้วนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่สพเมืองนครสวรรค์นะคะ
ไปพบว่าในห้องทำงานของชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ของสพเมืองนครสวรรค์หรือเรียกว่าชุดศูนย์ห้าเนี่ยนะคะ
ตรงนี้คุณผู้ชมเนี่ยบ้านกาแฟตรงนี้ค่ะ จากที่เคยติดฟิล์มกรองแสงทึบ
ถูกปรับเปลี่ยนลุคใหม่ให้เป็นกระจกใสทั้งหมดโต๊ะทำงานก็ถูกเปลี่ยนใหม่นะคะ
รวมทั้งมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเจ้ากรรมที่ก่อนหน้านี้บอกว่าเสีย
เสียแต่มีคนแฮ็กเอามาได้เนี่ยนะคะ ติดตั้งกล้องวงจรปิดใหม่ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน
ฮาร์ดดิสอะอันนี้ฮาร์ดดิสเป็นหัวใจเลยนะสำหรับกล้องวงจรปิดฮาร์ดดิสนะคะ
คือจะถูกเก็บไว้ในตู้แล้วล็อกกุญแจตำรวจข้างในเนี่ย
จะไม่สามารถที่จะไปเอาฮาร์ดดิสก์ออกมาได้ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาอีกนะคะ
ปรับลุคห้องทำงานใหม่ครั้งนี้นะคะเป็นคำสั่งของพันธุ์ตำรวจเอกนรงศักดิ์
พรมทานะคะท่านเป็นรองผู้การจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ตอนนี้เนี่ย
หมวกหนึ่งก็คือรักษาการผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์นะคะ
ท่านบอกว่าแน่นอนเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งอีกไม่กี่วันจะมีการตั้งทีมเจ้าหน้าที่ปรับปรามยาเสพติดชุดใหม่แปดนาย
เข้ามาปฏิบัติงานแทนชุดศูนย์ห้าเดิมที่โดนคดีนะคะ
และยืนยันว่าจะไม่มีตำรวจที่อยู่ในชุดเดิมเด็ดขาดค่ะ อืมครับ